กองทัพบกก็ได้สรุปมาตรการเมาแล้วขับให้ยึดรถนะครับตลอด หก วันที่มา หก วัน
ก็มีทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ครับ
นายสุรพจน์รัชชุศิรินะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้สรุป

ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน

ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถจักรยานยนต์

ส่วนมาตรการเมาแล้วขับให้ยึดรถ
สามารถตรวจยึดรถยนต์ได้ สาม คัน
และรถจักรยานยนต์ สิบสอง คันนะครับ

มีรถถูกยึดจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน
เป็นรถบรรทุกหกล้อจำนวน๑คัน

และรถจักรยานยนต์ เก้าสิบเอ็ด คัน

ขณะที่พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทอง

และขับขี่ยานพาหนะเอาไว้ได้ สามร้อยสามสิบสี่ คัน
และส่งผู้กระทำผิดดำเนินคดี

พบการกระทำความผิด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ครั้ง
เจ้าหน้าที่ได้ยึดใบขับขี่เอาไว้

ส่งผู้กระทำความผิดดำเนินคดี

และตลอด หก วันที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วัน
ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม เจ้าหน้าที่ได้ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการไว้แล้ว หกร้อยสิบสอง คัน
เป็นรถจักรยานยนต์ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คัน และรถยนต์ หกสิบห้า คัน
ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดรถจักรยานยนต์ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน
รถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคล สองพันสองร้อยสิบเก้า คนครับ